บัลเล่แจ๊สแดนซ์ ฮิปฮอป ว้าว
ครูสอนเต้นเนี่ยจะเก่งช้อปปิ้งได้ไงอะคะ
ก็หลังจากทำงานนะคะเอาเวลาไปช้อปปิ้งอะค่ะ
นี่วันนี้เป๊กมีลูกศิษย์อีกคนนึง
เป็นลูกศิษย์คนพิเศษค่ะซึ่งเป๊กมั่นใจว่า
จะต้องช่วยคุณครูให้ผ่านตลอดรอดฝั่งไปจนถึงข้อแปด
และพาคุณครูคว้าเงินแสนไปให้ได้ค่ะ
ขอต้อนรับผู้ช่วยคนพิเศษของเราค่ะพี่ตีดอกสะดาว
สวัสดีค่ะพี่ตีคุณครูกุ้งเนี่ยเธอเป็นครูสอนเต้น

ใช่เนี่ยกะว่าเดี๋ยวรอพี่ตีแล้วเต้นกันสามคนเลยดีกว่า

พี่เป็นคนสอนนี่ท่าทั้งหมดของพี่เจพี่สอนเหรอคะ

เอ้ยถ้าเกิดจะเต้นท่านี้คุณต้องเลี้ยงเห็บไว้ข้างหู

ไปตลาดมหานาคเลย ไปโยนแตงโม

อ๋อ ก็เลยได้ท่านี้มา
คะดูจากที่พี่ตีบอกแล้ววงการเต้นจะเจริญรุ่งเรืองไหมคะพี่?
ไม่แน่ใจเลย
เอาล่ะแต่เรื่องการเต้นเนี่ยบอกเลยว่าลายใครลายมัน
แต่เรื่องทายราคาเราต้องสามัคคีกันไปค่ะ
คำถามพร้อมอยู่แล้วค่ะเข้าสู่การแข่งขันกันเลยดีกว่า
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านนู้นค่ะ
เติมเน็ตมาแล้วเต็มที่ โอ้ยถ้างั้นโหลดได้สบายครับ

ครับผม นี่ โหลดเลยโหลดเลย
เร็วเข้าเดี๋ยวสองคนนั้นมา

เอออันนี้ไงถูกแล้ว
ไหนอะ นี่ไง

สุดเลย สุดๆ ใช่ครับ

เออเอาดูเลย

การเลี้ยงแมวสีสวาดนี่ไง

เอ้า

ของใคร ดู

กอเอ๋ย ขอไข่ ขอขวดกอไก่ในลาว
ของเรา ของเขา นั่นไง
ยังไม่ออกไปอีกเหรอ เฮ้ยพี่พี่พี่
ออกไปเลย ไปรับปากเด็กเลี้ยงขนมก็ซื้อให้มันดิ

จะเอาเงินไหนไปซื้อเงินเติมเน็ตหมดแล้ว อ้าว

อยากกินหนมมากนะ พี่คำพูดอะ ไม่มี หาให้มันดิ

บัตรนักเรียน บัตรนักเรียนอยู่ไหนอะ กลับไปเอามา กลับไปเอามา ไอ้หนูเอาไปไหนวะ อยู่บ้านครับ อะไอ้หนู ได้แล้ว สิบเอ็ดบาท มีเท่าไหร่ โปรดิวเซอร์พกเงินสิบเอ็ดบาทเอง นี่ไอ้น้อง อะ ยี่สิบ ครับ อะยี่สิบ
ได้เลยหนูซื้อ อ่านี่สิบ อ่า นี่สิบ ยี่สิบ เอาตังค์มา ห้าสิบ อ่า อ่ารวมกันเป็น มันจะยี่
เนี่ย เป็นเท่าไหร่ อีกสิบ
ยี่สิบ เออ อะเอาไปเลยเอาไปเลยจะได้ จบจบกัน เออ น่าอะไรครับ
ปังนะฮอทดอกเนี่ยไส้ครีม อ่ากินฮอกไกโดด้วย เอาไปเลยไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนู อันนี้อร่อยนี่คุกกี้คุกกี้
ฮอกไกโด โอ้นี่แหละ ของน้าดีกว่าหนูขนมปังขนมปังนมกลิ่นฮอกไก
โด เฮ้ยอันนี้ถูกที่สุด อันนี้ถูกที่สุด อันไหนถูก อันนี้ถูกกว่านี่ อันนี้ถูกกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว และขนมปังฮอกไกโดเนี่ยสามอย่างอันไหน อะไรวะ
และนี่ก็คือคำถามข้อแรกของคุณครูกุ๊ก
ครูสอนเต้นคนสวย
ไม่รู้ว่าจะตอบได้หรือไม่
ช่วงหน้ากลับมาลุ้นกัน